จำเหนียวไก่ได้ไหมรักเหนียวไก่ในตำนาน

น้องไลลาที่สตูน

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีการลักเหนียวไก่เกิดขึ้นอีกแล้วฮะ

ไปมาเป็นการลักเหนียวไก่เมืองมะขามหวานเพชรชบูรณ์ฮะ

เนี่ยไอ้ตาเนี่ยใส่หมวกอยู่เนี่ยเดินมาเดินไป
จากนั้นมาไอ้พ่อคุณ

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาเดินดูอยู่หลายนาทีแล้ว

ทำท่าทำทีเหมือนมีการเมาส์มอย
คุยกับใครก็ไม่รู้บ้าคุยคนเดียวมั้ง

ทำทีทำทีทำทีจากนั้นมองซ้ายมองขวา
ไม่เห็นเจ้าของรถมาเขาก็ทำทีเป็นเจ้าของรถเลย
หยิบไปเรียบร้อยเลยนี่คือการลักขโมยเหนียวไก่

เกิดขึ้นที่ตลาดสดทรัพย์สมทองอำเภอบึงสามพัน
จังหวัดเพชรชบูรณ์โจรลักเหนียวไก่
วางไว้ตรงนี้แป๊บเดียวโดนไปเรียบร้อยแล้ว
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
ที่เพชรบูรณ์ดัชนีดาวโจรมันพุ่งเหลือเกิน

และจอดรถมอเตอร์ไซค์ใกล้จุดเดิม
นี่ทำเป็นอาชีพเลยถ้าทำแบบนี้

แต่ว่ารอบนี้คือถังแตกรู้จักป่ะฮะ ขนม
ขนมถังแตกและถังแตกที่ตลาดนี้ถังแตกไส้ตุ้ม

เจ้าของบอกว่าเจ้าของผู้เสียหายนะบอกกำลังซื้อไปให้ลูกกิน
เจอไอ้เจ้าเนี่ยมาเป็นโจรขโมยถังแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เตือนภัยกันอีกทีเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
เหตุที่สองเกิดขึ้นกับคุณครู
คุณครูบอกเฮ้ยจะเอาขนมไปให้ลูกโดนขโมยไปแบบนี้เลย

จากนั้นมาโอ้โหผู้คนแห่แหนกันมาเลยฮะ

วันก่อนก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยคลิปแรกเนี่ย
ขโมยข้าวเหนียวไก่มาเจอเหตุการณ์นี้อีกนะครับ
ดูรูปประพันธ์สันฐานคนร้ายคล้ายกันไหม
คล้ายฮะสรีระร่างกายคือเป็นคนไม่ได้อ้วนมากพฤติการพฤติกรรมคล้ายกัน
ทำทีคุยโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน
แล้วมาถึงก็หยิบของที่เขาวางอยู่เนี่ย
ไปต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดเลยฮะ
เตือนภัยว่าอย่าวางอาหารไว้ที่มอเตอร์ไซค
ฉะนั้นอาจจะหายไร้ร่องรอยได้
แล้วยังไงต่อก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี

หรือแม้กระทั่งเป็นขนมถังแตก

ไว้เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นอย่างนี้นะฮะ
ที่บึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ